คุณผู้ชมครับไปต่ออีกหนึ่งเรื่องของคดีสำคัญ
ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านครับ
โอ้โหคนในพื้นที่รวมทั้งญาติญาติก็ยังคงหวัดภาวะอยู่

เหตุที่มีคุณครูสาวพร้อมกับลูกสาว
ถูกยิงเสียชีวิตบนที่นอนครับ
ในบ้านซึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขา
ตอนแรกเนี่ยสามีของผู้ตายถูกเป็นผู้ต้องสงสัย
ใช่ค่ะ แต่ล่าสุดก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรักลูกรักเมียมาก
คงไม่ฆ่าลูกเมียของตัวเอง อืมแต่ว่าพอไปตรวจสอบภายในบ้านเนี่ยนะคะ
บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าไปพบปืน และกระสุนปืนที่เป็นของสามีนี่แหละ อืมใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ตัวสามีคนนี้ก็เลยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเรื่องของครอบครองปืน ใช่
แต่ว่าเรื่องของการฆ่าเมียฆ่าลูกเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยอยู่
ยังไม่มีหลักฐานที่จะแจ้งข้อหาตรงนี้ ยังคงต้องสืบสวนกันต่อ
ใช่ นะครับหลังเกิดเหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเข้าไปยิงคุณครูศรีวันยอดอ่อนแล้วก็เด็กหญิงพิชยาดาพรหมเกษานะครับ
ในบ้านพักแห่งหนึ่งอยู่กลางหุบเขาครับในอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน
โดยมีผู้ไปพบศพเนี่ยก็เป็นญาติครับนะอยู่บ้านติดกัน
เนื่องจากว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ออกจากบ้านทั้งแม่ทั้งลูก
สงสัยและเข้าไปดูและสุดท้ายพบว่าเป็นศพนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนทั้งสองคนนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุครับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
เดินทางไปที่บ้านผาน้ำย้อยอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน
สภาพทางเข้าของหมู่บ้านนั้นเป็นทางค่อนข้างจะลาดชันขึ้นเขาไปแล้วก็อันตรายมากนะฮะ
บนถนนหนทางเข้าไปค่อนข้างจะยากลำบากกว่าจะไปถึงหมู่บ้านที่บ้านผาน้ำย้อย
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งเล็กกลางหุบเขาครับ
วันนี้เนี่ยญาติของผู้เสียชีวิตพาทีมงานทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุ
พบว่าบ้านเนี่ยถูกขนย้ายเข้าของออกมาจนหมดเกลี้ยงแล้วครับ

โดยเฉพาะในห้องนอนที่เกิดเหตุไม่ได้มีข้าวของเครื่องใช้
หรือว่าที่นอนหลงเหลืออยู่เลยนะครับ
ของนายน้อยศรีหลบภัยซึ่งเป็นน้องชายของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
วันที่ไปพบศพรู้สึกแปลกใจว่าทำไม
ผู้ตายซึ่งเป็นพี่สาวกับหลานเนี่ยไม่ออกไปกินข้าว
แล้วก็ไปพบภาพที่น่าตกใจไปพบทั้งสองคนสภาพแน่นิ่ง
แล้วก็มีผ้าห่มเนี่ยคลุมศพเอาไว้
เขาตกใจมากนะฮะเพราะว่าไม่คาดคิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทุกวันนี้ตัวเขาเองคนในหมู่บ้านเองยังคงรู้สึกหวาดกลัว
เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือฆ่าพี่สาวกับหลานสาว
กลัวมากระแวงกันเองอยู่นะฮะไม่รู้ว่าคนในหมู่บ้านหรือเปล่า
ส่วนสามีของพี่สาวนั้นเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่อยากไปกล่าวหา
เพราะว่าก็ยังไม่มีหลักฐานจะไปมัดตัวได้ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะเขาก็บอกเองว่าวันที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ที่บ้าน
แต่ก็อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เขาอยู่ของเขาก็ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ไม่ได้ทำอะไรให้ใคร คนในหมู่บ้านก็ไม่เคยมีปัญหากับใครใช่ไหม ก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาถึงเรื่องที่ว่าจะต้องลงไม้ลงมือกันผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะเรื่องนี้ผมก็ไม่ไม่คาดคิดเหมือนกันครับเพราะ เพราะแกก็เป็นคนดีรักรัก รักลูกรักหลานแล้วก็เข้ากับ
ทุกคนได้ ไม่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เรื่องนี้ผมก็อยากให้จับคนร้ายได้โดยเร็วที่สุดครับ อยากให้มันคลี่คลายแบบจะได้ตัดปัญหาหรือแก้ปัญหาระหว่างความหวาดระแวง
ไม่ว่าจะเป็นทางญาติหรือว่าทางชุมชนครับเพราะตอนนี้ความหวัดระแวงมันเกิดไปทั่วชุมชนแล้วครับ

เรื่องสงสัยนี้ทุกคนสงสัยแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครครับเพราะมัน มันเป็นเรื่องที่ว่าไม่คาดคิดไม่เคยเกิดขึ้นในชุมชนครับ
ทีนี้ได้ไปถามหลานสาวหลานสาวคนนี้คือนางสาวอิสราหลบภัยซึ่งไปเจอศพน้าสาวเป็นคนแรก
วันนี้นะฮะถูกตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำตั้งแต่เช้าเลยนะสอบปากคำอยู่นานก็ไปประกอบสำนวนคดี
เล่าให้ฟังแบบนี้ตอนนั้นเนี่ยเธอไปเรียกหลานสาวกับน้าเนี่ยมากินข้าวเพราะทุกวันก็จะกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา
แต่พอเข้าไปเรียกเนี่ยเอ๊ะไม่มีคนตอบครับก็เลยลองเดินไปเปิดประตูดูซิว่าข้างในมีใครอยู่หรือเปล่า
ก็พบน้ากับหลานสาวนอนอยู่ในห้องตอนแรกคิดว่านอนหลับธรรมดา
ปปลุกดูโอ้โหตัวแข็งทั้งคู่เลยแล้วก็ตัวเย็นด้วยก็ตกใจมากส่งเสียงกรีดร้องให้คนไปช่วยดูสุดท้ายก็พบว่าถูกยิงเสียชีวิตนะ
เรียกเรียกชื่อหลานก่อนน้องแพมแล้วก็ตามด้วยนะวัน ไม่ตอบ ไม่ตอบอะไรก็เลย
ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะก็นึกว่าเขาไปเที่ยวบ้านเพื่อนว่าเนี่ย อืม ก็เลยเปิดประตู
ห้องนอนเข้าไปเนี่ย ว่าลองดูเผื่อจะอยู่ในห้องนอนหรือเปล่าอะไรเนี่ยก็เลยเปิด
ไปดูก็ไปเจอสภาพน้ากับหลานเนี่ยที่แรกนึกว่านอนนอนเล่นกันเฉยๆก็เลย
เข้าไปดูไปหาหลานก่อน ก็เลยไปจับตรงนี้ขาหลานก็ เนี่ยเขย่าขาหลาน
ก็แข็งแล้วก็เย็นก็เลยไปจับน้าดูเหมือนกันก็เลยตกใจคิดแล้วว่า
ต้องมีต้องเสียชีวิตแล้วก็เลย ไปตะโกนเรียกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็
วิ่งมามาดู แต่แต่ตอนที่เราเนี่ยพอเรากรี๊ดเสียงดัง คนอยู่ใกล้เคียงเขาก็
ได้ยินหมด เออเขาก็เลยวิ่งมาด้วยกันแล้วก็มามุงดู แล้วตามที่คนในหมู่บ้านเอง
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะสามีผู้ตายหรือเปล่าเป็นคนก่อเหตุฆ่าลูกฆ่าเมียเธอก็บอกว่า
ไม่มีทางที่ที่สามีของผู้ตายจะเป็นคนก่อเหตุเพราะว่าเป็นคนรักลูกมากรักเมียมากแล้วก็ไม่มีทางที่จะทำอย่างนี้แน่นอนนะครับ
ที่สงสัยสามีก็เพราะว่า คล้ายๆว่ายังไง มันรู้ทุกการเคลื่อนไหวของบ้านหลังนั้นเนี่ย
ก็เลยว่ามันไม่มีการมีรอยงัดแงะ อืมไม่มีก็เลยสงสัยสงสัยเฉยแต่ไม่คิดว่าแต่ ก็ตำรวจก็ตัดประเด็นสามีออกคือ
เพราะสามีเขาอยู่เออแต่เราเชื่อว่า สามีเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขารักลูกสาวเขามาก รักมากเวลากลับจากที่ทำงานมาลูกสาวเขาก็จะกระโดดกอดพ่อเขาอืม
เรา ไม่น่าจะเป็นสามีของเขาค่ะถ้าว่าเรื่องครอบครัวเหมือนมีปัญหาอะไรนะจะไม่เคยพูดให้ฟัง ไม่มีเลยอันนี้จะไม่รู้จริงๆ
ทีนี้ค่ะตัวสามีของผู้เสียชีวิตที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวไปฝากขังในข้อหามีอาวุธปืนเถื่อนไว้ในครอบครองเพราะว่าไปตรวจที่บ้านก็ไปเจอปืนเนี่ยนะคะ
ตรงนี้ตกเป็นผู้ต้องหาเรื่องของปืนแต่ว่าเรื่องของปืนสารอนุญาตให้ประกันตัวออกไปค่ะ
จากการสอบปากคำตัวสามีของผู้ตายยังปฏิเสธอยู่ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกเมียนะคะ
เพราะเขายืนยันว่าคืนวันเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่บ้านครับ
จากข้อมูลพบว่าสามีผู้ตายเนี่ยเครียดมากที่ตกเป็นจำเลยของสังคมที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าลูกฆ่าเมียของตัวเอง
ขณะที่ถูกควบคุมตัวอยู่เนี่ยนะคะเจ้าตัวเองเนี่ยมีท่าทีเหมือนกับจะฆ่าตัวตายในห้องขังด้วยนะ
แต่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน ซึ่งทางชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้า
ก็ไปกันเจ้าหน้าที่เนี่ยไปกันหลายชุดเลยไปหาหลักฐานเพิ่มเติมอะค่ะ

ถ้าเจอจะสามารถทราบถึงแรงจูงใจ
ในการก่อเหตุครั้งนี้นั่นก็หมายความว่ามีผู้ต้องสงสัยที่ไม่ใช่ตัวสามีอีกคนนึงไงที่เจ้าที่กำ
ว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนค่ะเพราะว่าหลังก่อเหตุ
โทรศัพท์มือถือพบว่ามีการเปิดใช้งานในพื้นที่ต่างจังหวัด
ก็คือจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับจังหวัดน่าน
เพราะว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดต้องรอธนาคารเปิดทำการ
แนวทางการสืบสวนตั้งเอาไว้สองเรื่องค่ะคุณผู้ชม
อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งภายในครอบครัว
อาจจะเป็นปัญหาเรื่องหนี้สินเพราะว่าหลังจากผู้ตายเคลียร์หนี้สินไปเรียบร้อยแล้ว
ยังพบว่ามีการทะเลาะมีกรณีพิพาทกับเจ้าหนี้แล้วเจ้าหนี้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็เลยยังไม่ชัดเจนว่าเรื่องไหนจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน
เดี๋ยวต้องรอข้อมูลจากชุดสืบสวนที่ติดตามอยู่ด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าคนในหมู่บ้านยังคงหวัดกลัวอยู่
ขณะที่ตัวสามีของผู้ตายเนี่ยตำรวจก็ยังไม่ไม่ตัดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
เพราะว่าอาวุธปืนที่ตำรวจตรวจยึดได้เนี่ยถึงแม้จะมีเพียงสองกระบอก
พบแต่กระสุนแล้วกระสุนปืนที่หายไปก็ไปตรงกันกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ที่ผู้ตายถูกยิงจนเสียชีวิตรวมไปถึงคนในหมู่บ้านคนหนึ่งหายตัวไป
ตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านไปพบกระสุนปืนดังกล่าวแต่ไม่พบปืนเช่นเดียวกัน
รวมไปถึงข้อมูลจากตำรวจเองก็พบว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ที่คนร้ายเอาไปเนี่ยไปตรงกับจังหวัดที่บุคคลต้องสงสัยรายนี้หายตัวไป
ก็น่าจะเป็นบุคคลนี้หรือเปล่าที่เป็นผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ทราบ
เพราะว่าข้อมูลนั้นตรงกันหลายอย่างก็ต้องเร่งตามตัวมาสอบสวนต่อไปนะครับ